ทางกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการเปิดให้บริการที่พักฟรีให้กับประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ
ที่มาแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
เพื่อแก้ปัญหาประชาชนเดินทางมาแล้วไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
กรุงเทพมหานครเปิดให้ประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดเพื่อมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สามารถเข้าพักค้างคืนได้ สาม แห่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้แก่ อาคารกีฬาเวทหนึ่ง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง บ้านอิ่มใจและสนามม้านางเลิ้ง
โดยอาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง สามารถรองรับประชาชนต่อคืนได้ถึง ห้าร้อยถึงแปดร้อย คน
พร้อมเครื่องปรับอากาศชุดเครื่องนอนสามร้อยชุดและห้องน้ำอีกสิบหกห้อง
โดยจะจัดรถรับส่งในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาและ ยี่สิบสอง นาฬิกา
ขณะเดียวกันห้ามปรุงอาหาร ห้ามซักและตากผ้า พร้อมขอความร่วมมือในการรักษาความสะอาด
ด้านนางผุสดีเจริญสุข รักษาการผู้อำนวยการศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงเปิดเผยว่า
จำนวนผู้เข้าพักตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้เข้าพักแล้วจำนวน สี่ร้อย คน
นอกจากนี้กรุงเทพมหานครได้จัดที่พักอีกแห่ง คือบ้านอิ่มใจ บริเวณสำนักงานการประปาสาขาแม้นศรี
อนุญาตให้พักแบบวันต่อวัน รองรับประชาชนได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน
มีบริการซักผ้าขนหนู ผ้าปูที่นอนแบบวันต่อวัน บริการอาหารสองมื้อ ในเวลา เก้า และ สิบแปด นาฬิกา
ซึ่งประชาชนสามารถนำอาหารมารับประทานได้
ขณะที่ผู้เข้าพักต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อลงบันทึกเข้าพัก
พลตรีสุธิชัยวงบุภาสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ประธานคณะกรรมการพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม สภากรุงเทพมหานครกล่าวว่า
ขณะนี้บ้านพักอิ่มใจมีผู้เข้าพักไม่ถึงสิบคน
จึงขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่ต้องการเข้าพักสามารถเดินทางมาได้
เนื่องจากยังเหลือที่พักอีกมาก
ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครได้ประสานกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ซึ่งรับผิดชอบสนามม้านางเลิ้งให้เป็นจุดพักค้างเพิ่มเติมอีกหนึ่งแห่ง
โดยที่พักสนามม้านางเลิ้งมีที่จอดรถสำหรับประชาชนที่นำรถมาด้วย
ส่วนประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าพักต้องเตรียมเครื่องนอนมาเอง
เจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกรถสุขาให้
แต่ห้ามปรุงอาหารห้ามซักและตากผ้าโดยเด็ดขาด
จากเกรงว่าประชาชนคนอื่นจะได้รับผลกระทบและดูไม่เหมาะสม
ทั้งนี้อนุญาตให้เข้าพักแบบวันต่อวัน รองรับได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
สำหรับเอกสารที่ผู้เข้าพักต้องเตรียมไปด้วยคือ
บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อลงทะเบียนเข้าพัก
หากประชาชนที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะต้องการที่พักสามารถติดต่อลงทะเบียนล่วงหน้าได้
ที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง
หรือที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครบริเวณสนามหลวง ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน